เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นเป็นโจรสาวหน้าตาดี

เขาขโมยของแบรนด์เนมกลางห้างดังในเมืองขอนแก่นเลย
แล้วก็มีการคาดเดาว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วก่อนหน้านี้ด้วย
ครับใช่ครับเพราะก่อนหน้านี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดในห้าง
ก็ไปพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะคล้ายแบบนี้เลย
เดินอยู่ในห้างแล้วก็ไปม้วนเอาเสื้อแจ็คเก็ตของอาดิดาสเขานะครับ

คราวนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วเปิดเผยออกมา
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อที่วาชื่อนี้ดีนะ
ชื่อนี้น่าดีแล้ว
ได้มีการโพสต์คลิปนี้ออกมาเป็นกล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีโจรสาวแต่งตัวดีหน้าตาดี
ทำทีเดินช้อปปิ้งภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังกลางเมืองขอนแก่น
ก่อนจะมุ่งตรงไปยังกระเป๋าสะพายผู้หญิงซึ่งเป็นของแบรนด์เนมนะครับ
แล้วก็หยิบขึ้นมาดูเหมือนเลือกซื้อนะ
เปิดเมื่อสักครู่เห็นเปิดดูข้างในมีอะไรหรือเปล่า
ก่อนจะเดินหนีไปพร้อมกับกระเป๋าดื้อเลย
โดยที่ไม่ได้จ่ายเงินเลยนะครับ
ซึ่งก็เป็นจังหวะที่ไม่มีพนักงานยืนเฝ้าอยู่
เนื่องจากพนักงานทำอะไรรู้ไหมคุณ

นี่ของของฉัน แต่จริงมาเอาจากนี่แหละเคาน์เตอร์
เอ้านะฮะพนักงานก็ไม่ทันเห็นนะครับ
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปยังพันธ์ตำรวจโทนรวัตรคำพิโล
รองผู้บังกับการสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
ทราบว่าผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้แล้วคือทางห้างนะฮะ
ห้างเดียวกันแห่งนี้แหละขโมยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ตอนนี้จะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปเพราะกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจน
ตำรวจก็บอกอ้าวไม่รู้หรือไงว่าในห้างมีกล้องวงจรปิดทุกมุมนะจับภาพได้ทุกมุมนะ